เดี๋ยวน้ำแข็งจะพาไปพาไปดูคาเฟ่หน่อย
คาเฟ่นี้ถือว่าเป็นคาเฟ่กัญชา
ร้านแรกในราชบุรีเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่พาไปดูค่ะคาเฟ่ความสุขเล็ก

จังใช่อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ที่ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของน้องซาย
น้องทรายความสุขเล็กเนี่ยแล้วเขาก็มาเปิดคาเฟ่ฟาร์มสุขเล็กนี้เนี่ยนะคะ
น้องซายเขาก็เอากัญชาเอากัญชาเนี่ยใบกัญชามาเป็นส่วนผสม
มีอะไรบ้างล่ะเมนูทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเลย
แล้วร้านนี้เปิดเป็นคาเฟ่มาสามปีแล้ว
มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่มมากมาย
ตอนแรกนะคุณจุดขายเนี่ย
จุดขายของเขาอยู่ที่คาเฟ่นี้นอนได้
มานอนที่คาเฟ่ไม่ใช่นั่งได้คือนอนเล่นได้เลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องซายเจ้าของร้านเนี่ยนะบอกว่า
พอรัฐบาลปลดล็อกกัญชาให้สามารถเอามาปรุงเป็นยาเป็นอาหารได้เนี่ย
ก็เลยมีความคิดเอ๊ะเอาใบกัญชามาปรับเข้ากับเมนูที่ร้านหน่อยละกัน
ก็ถามว่าเอ๊ะนี่มีเมนูอะไรบ้างคะแล้วใช้กัญชาสายพันธุ์ไหน
เขาบอกว่าอ๋อกัญชาจะใช้สายพันธุ์หางกระรอกมันเป็นสายพันธุ์ไทย
ก็จะสั่งมาจากวิสาหกิจชุมชนต้องสั่งจากวิสาหกิจชุมชน
ที่ได้รับการอนุญาตในการปลูกอย่างถูกต้องนะคะ
แล้วก็ถามเมนูปกติเวลาที่เราเห็นเมนูจากกัญชาเนี่ย
พี่ก๊อฟเราก็จะได้ยินชื่อเมนูแปลก ใช่

มีมีมีหลายอย่างเมนูเนี่ยน่ารักชื่อเมนูเมื่อกี้คุณก็เห็นแล้วใช่ไหม ไอ้มี เออ
มีกันไม่มีกันอะไรของเขาเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นสิ่งที่เรารู้นะ
กัญชาผสมวุ้นใบเตยกัญชาเนี่ยอันนี้จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด
แล้วก็จะมีน้ำกัญชาคันสดผสมอัญชันมะนาว

พิซซ่าหน้ากัญชา
ใช่แต่ต้องใส่ปริมาณใบกัญชานี้คือตามพอเหมาะพอดีนะ
ไม่ใช่จะเพิ่มใบกัญชาเป็นเครื่องแน่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วก็มีคุกกี้กัญชามีเค้กกัญชา
เปิดร้านเนี่ยขายมาได้สองอาทิตย์มั้งได้รับผลตอบรับดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้ต้องเพิ่มยอดการสั่งซื้อใบกัญชาให้พอกับความต้องการของลูกค้า
คือเขามีกฎอยู่เหมือนกันนะว่าที่ร้านนี้เขาจะขายเมนูที่เกี่ยวกับพวกกัญชาเนี่ย
ให้กับลูกค้าที่อายุต้อง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้น

สุขเล็กคาเฟ่เนี่ยไปได้ที่ถนนแม้นรำลึกที่ซอยหนึ่งตำบลหน้าเมือง
อำเภอเมืองราชบุรีสอบถามได้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลย
แล้วเจ้าของร้านคุณซายเนี่ยถ้าเกิดคุณคุ้นหน้านะเขาเป็นเจ้าแม่คอสเพย์
เขาจะเอาพวกอาหารการกินเนี่ยมาทำเป็นชุดนี่โด่งดังข้ามประเทศไปแล้ว
คือคุณซายเขาบอกว่าเขามีความสุขมากถึงแม้ว่ารูปร่างเขาจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าสวยแบบอวบแบบชับบี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึง